เรายังอยู่ในสายกับโฆษกองทัพเรือนะคะแล้วก็ยังเป็นรองเสนาธิการทหารเรือด้วยนะคะ

โฆษกคะเรียนถามเพิ่มเติมต่อนะคะหลังจากที่งวดแรกได้จ่ายไปแล้วประมาณ สิบถึง
ตั้งแต่ตอนที่ลงนามนะคะตั้งแต่กันยายนปีหก
คือในส่วนของงวดต่อไปเนี่ยก็คือการตรวจแบบ
คำถามคือว่าณตอนนี้เนี่ยนะคะคือการที่จะให้คณะบุคคลของกองทัพไปตามงานต่อ
ในขั้นตอนการตรวจแบบเนี่ยคุยกับทางจีนแล้วเนี่ยนะคะ

เพราะถ้าสมมุติเป็นอย่างที่โฆษกบอกเมื่อสักครู่นี้
อีกสองสามเดือนจะไปเนี่ยมันมันอยู่ในภาวะที่ไปได้ไหมคะ
ก็ขณะนี้เท่าที่เราเห็นการประสานงาน
นะครับทางจีนก็เริ่มเปิดเปิดเมืองแล้วนะ
ใช่ไหมฮะทางอูฮั่นทางเซี่ยงไฮเนี่ยก็เริ่มเริ่มเปิดเมือง
แล้วก็คืออย่างนี้ครับผมคิดว่าประเด็นเรื่องเงินเนี่ยมัน
มันเป็นคนละประเด็นกับสิ่งที่ข่าวออกไปนะ
ข่าวที่ออกไปเนี่ยผมอยากจะเน้นย้ำว่า
มันเป็นการข่าวที่ผิดพลาดต่างหากล่ะ
ว่าข่าวบอกว่ากองทัพเรือจะไปซื้อเรือ
จากข่าวเมื่อวานเนี่ยค่ะใช่ไหมฮะอันนี้อันนี้ใน

อันนี้เราเราเคลียร์กันจบตั้งแต่ต้นรายการแล้วนะคะ
ข้อมูลตรงกันดิฉันก็เลยถามเพิ่มเติมจากโครงการ
ซึ่งเซ็นไปแล้วอันนี้เราเข้าใจตรงกันแล้วนะคะ
ก็คือว่าคืออย่างนี้ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นลองลองเอาตามคำวิพากษ์วิจารณ์อ่า
จากคนที่อาจจะไม่เห็นด้วยในช่วงเวลานี้
คำถามคือว่าการยืดระยะเวลา
เช่นการยืดระยะเวลาให้คณะบุคคลนะคะ
หรือว่าการยืดระยะเวลาในการจ่ายเงินงวดถัดไป
ยืดออกไปก่อนแบบนี้เป็นไปได้ไหมคะโฆษก
ในเรื่องนี้ก็ต้องเป็นการหาลือกัน
แต่ว่าเนื่องจากว่าการใช้จ่ายเงินของทางกองทัพ
เนี่ยนะฮะมันเป็นไปตามพรบงบประมาณประจำปี ใช่ไหมครับ
ซึ่งในงบประมาณประจำปีของแต่ละกองทัพแต่ละกระทรวงทะวงกลม
ก็ต้องมีแผนการใช้งานไปตามแผนการที่ได้ตกลงกันไปแล้ว
ใช่ไหมครับว่าถ้าจะไปซื้ออะไรจะมีงวดงานเท่าไหร่
จะต้องจ่ายอะไรก็เป็นไปตามที่มีการตกลง
เป็นสัญญาเป็นสัญญา
เพราะฉะนั้นแล้วในส่วนนี้จะไปคิดว่าจะไปเลื่อนกันตาม

ทีนี้ในส่วนของถ้าเป็นตามแผนงานนะคะคณะกรรมการตรวจรับ
หรือว่าผู้คุมหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องไปก็แล้วแต่
สมมุติถ้าเป็นไปได้ใน สองสาม เดือนตามแผน
ไปแล้วเนี่ยคณะนี้จะไปพร้อมกับเงินงบประมาณเท่าไหร่คะ

มันอย่างนี้ครับมันมันคนละส่วนกัน
คณะเดินทางไปตรวจการทำงานเป็นส่วนเป็นส่วนที่ เดินทางไปในเรื่องของการ
จัดการกำกับดูแลโครงการ
ถ้าโครงการเหล่านั้นมันเป็นไปตามแผนงาน
ก็จะเสนอความถูกเป็นรายงานเข้ามาว่า
ขณะนี้เรื่องต่างที่ทำไปนั้น
อันนั้นคือพอตรวจรับเสร็จแล้วค่อยจ่ายเงิน

ค่าเดินทางของคณะนี้ถ้าเกิดขึ้นในช่วง สองสาม เดือนข้างหน้าเนี่ย
ใช้เงินงบประมาณในการเดินทางไปเท่าไหร่คะ

ไปกันครั้งหนึ่งเนี่ยกี่กี่ท่านคะ
คณะทำงานเหล่านี้เนี่ยมีประมาณ
ถ้าเป็นเจ้าหน้าที่เนี่ยก็มีประมาณสิบท่านสิบห้าท่านนะครับ

ค่ะค่ะไปกันนานแค่ไหนคะท่าน

บางครั้งก็จะไปเป็นตามเวลา
หรือว่าเป็นห่วงเวลาที่ตามแผนงานจะกำหนด
เพราะว่าการกำกับดูแลในการก่อสร้างเรือเนี่ยมัน
มันใช้เวลาไปตลอดจนกระทั่งเรือจบ

ถ้ามีการเสนอเข้าไปเพื่อขออนุมัติให้ให้บุคลากรเดินทางไปเนี่ย

ไม่กี่วันก็จะขึ้นอยู่กับเนื้องานของเขา
คณะกรรมการต่างก็มีหลายส่วนใช่ไหม
คือไม่ใช่ต้องบอกว่าวันต้นและวันจบเหรอคะ?
ว่าคณะนี้สิบถึงสิบห้าคนจะไปภารกิจนี้โดยระยะเวลาเท่าไหร่

คือไม่ไม่ชัดเจนเรื่องระยะเวลาเหรอคะ?
ก็มันขึ้นอยู่กับแผนงานที่เขาลงนำในสัญญากันนะครับว่าจะต้องไปตรวจงานช่วงไหนเวลายังไง
จะไปตรวจอยู่ยาวเป็นเป็นตลอดโครงการก็มีบางส่วนด้วยนะก็เป็นแบบนั้นนะฮะ
คือเป็นการกำกับดูแลการก่อสร้างให้มันเป็นการก่อสร้างที่สมบูรณ์
ผมคิดว่าในเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ในเรื่องของตัวเงินมันน้อยมากด้วยซ้ำไปนะ
สำหรับคนสิบคนสิบห้าคนที่จะเดินทางไปดูแล มันมันไม่ใช่เรื่องประเด็นที่ที่ควรจะเอามา

ก็ในระเบียบราชการไทยนะฮะเวลาเราเดินทางมาราชการเนี่ยก็ได้เบี้ยเลี้ยงในต่างประเทศวันละสามพันบาทเอง
ใช่ไหมสิบห้าคนจะเอามาคูณดูดิฮะมันไม่ได้มีเงินที่ใหญ่โตโหลานอะไรที่ไหน
ค่ะท่านค่ะเดี๋ยวขอเรามีเวลาจำกัดนะคะคือทีนี้คือ อันนี้คือเรืออเนกประสงค์นะคะ
ถูกต้องนะคะท่าน อ่าส่วนอีกสองลำที่มาในงบปีหกสามเนี่ยอีกสองลำ ครับ
๒๒๕๐๐ตัวได้แบบประมาณนั้นตรงทั้งโขการเลย
ก็คือว่าเรือดำน้ำลำที่สองและเรือดำน้ำลำที่สาม

ด้วยสถานการณ์บ้านเมืองเป็นแบบนี้
แล้วก็เราอาจจะต้องกู้เงินมาฟื้นฟูเศรษฐกิจซะด้วยซ้ำเนี่ย
มีการพูดคุยกันในทัพเรือเองหรือว่าในกระลาโหมไหมคะ
คือเรื่องของทางนโยบายเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน
แล้วเป็นเรื่องของทางผู้บัญชาระดับสูงนะครับ
เพราะว่าสิ่งที่มากระทบเป็นการกระทบในระดับหนึ่งเท่านั้น
ส่วนการตกลงสัญญา
เขาก็ไม่ใช่นะฮะแล้วก็
เรียกว่าผมอยากจะบอกว่าในเรื่องของการจัดซื้อ
จัดหายุทธปกรณ์เนี่ยมันก็เป็นไปโดยวิธีที่ที่รอบครอบถูกต้องแล้ว
ค่ะเรียนเข้าใจว่าคือถ้าสรุปความจากท่านโฆษกก็คือว่า
ตอนนี้ยังไม่มีการพูดคุยกันเรื่องของการทบทวนในการยืดระยะเวลา
ออกไปสำหรับโครงการเรือดำน้ำอีกสองลำถูกไหมคะ
ในทางนโยบายแล้วผมคิดว่าคงยังไม่ได้ไปเกี่ยวข้องตรงนั้น
เพราะว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องระยะยาวนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่มีความ เรียกว่ามีความ สมบูรณ์แบบในตัวของมันเองอยู่ในแต่ละเรื่อง
ในเรื่องของสิ่งที่มากระทบณเวลานี้เนี่ยมันเป็นผลกระทบในส่วนหนึ่งเท่านั้น
ได้ค่ะท่านโฆษกเดี๋ยวถ้ามีคืบหน้าอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยรบกวนโฆษกอีกครั้งนะคะ
ก็ผมอยากจะฝากไว้นิดนึงนะฮะว่าว่าในในเรื่องเนี้ยเอ่ออะไรล่ะคือหมายถึงว่าการจัดการในเรื่องของของเรือที่เราพูดถึง
เนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องที่ที่อะไรอะมันเป็นการปฏิบัติการตามตามแผนงานปกติซึ่งซึ่งเกิดขึ้น
การเสนอเสนอข่าวที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมันก็ไม่มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ที่จะเอามาวิจารณ์กันในตอนนี้นะ
เพราะว่าเรือมันเราไม่ได้มาต่อเรือตอนนี้มันเรือมันต่อไปตั้งนานแล้ว
เข้าใจค่ะยังไงขอบคุณท่านโฆษกองทัพเรือก่อนนะคะ